จะมีกองเชียร์ที่ชื่อนารินวิรุณวิเชียรัตนชัยนะครับ

นักกีฬาไทยจะต้องไม่ไร้เสียงเชียร์
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
นารินวิรุณวิเชียนรัตนาชัย คือผู้อยู่เคียงข้างนักกีฬาไทยในทุกชนิดกีฬา
เพราะนั่นคือความสุขที่เขาได้ยืนเคียงคู่นักกีฬาไทย
ร่วมยินดีกับทุกความสำเร็จและความผิดหวัง
และไม่ว่าจะไกลเพียงใดหรือไปเพียงผู้เดียว
นาริมก็ไม่เคยท้อเพราะปรัชญาของเขาก็คือ
ทุกครั้งที่ลงแข่งขัน นักกีฬาชาวไทยจะต้องไม่ไร้เสียงเชียร์
ก็ทำหน้าที่ครับเพื่อคนไทยทุกคนฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อกีฬาซีเกมนะฮะก็ต้องเชียร์หลายประเภทครับ
วันนี้ตะกร้อเราก็ชนะครับ แล้วกองเชียร์เรานี่ก็ได้แสดงถึงศักยภาพ
ให้คนที่ได้เห็นว่ากองเชียร์ที่ดุดันของเขาเนี่ย
เมื่อมาเจอกองเชียร์มิตรภาพของเราทุกอย่างมันก็สดใสนะครับ
เพราะว่ากีฬาต้องใช้ในการสร้างมิตรภาพครับ
ไม่เพียงแต่การเชียร์นักกีฬาไทยนาลิมคือแบบอย่างที่ดีของการเชียร์อย่างสร้างสรรค์
ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดเขาก็จะตะโกนสุดเสียง
แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ลืมมิตรภาพที่มอบให้กับกองเชียร์ชาติอื่นๆ
เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศท่องเที่ยวนะครับ เราก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
เมื่อเราชนะเราก็ยังให้กำลังใจเขาครับครับเราไม่มีกันเพื่อที่จะไปข่มหรืออะไรนะฮะ
คือหลักๆคือเราเอาจิตใจที่ดีนะครับเอาสยามเมืองยิ้มมาฝากเขานะครับ
เขาแพ้เราก็ให้ให้กำลังใจเขาครับแต่ว่าในการแข่งขันนะครับ
เกมการแข่งขันนะครับเราก็เชียร์เต็มที่ครับ
เพื่อให้ทุกชาติรู้ว่าประเทศเราเนี่ยมันเจ๋งแค่ไหนครับ
ทุกความสำเร็จทุกความรักในสิ่งที่ได้ทำนาริมจะยังคงมุ่งมั่นเดินตามปณิธานของตัวเอง
คือการอยู่เคียงข้างกับฮีโร่นักกีฬาไทยต่อไป ในวันที่ไม่ว่าพวกเขาจะลุกหรือล้มลงก็ตาม
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน